ลูกสาวเนี่ยถูกลูกเขยถูกสามีทำร้าย
พ่อตาก็จะไปช่วยเคลียร์ให้นะคะแต่ปรากฏว่าเจอลูกเขยขับรถชนค่ะ

พ่อตาเนี่ยนะคะก็ จะไปเคลียร์แล้วก็ไปขวางหน้ารถเอาไว้
นะคะจะไปเคลียร์แต่ปรากฏว่าลูกเขยนี่นี่มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็พยายามจะมาเคลียร์นะคะแต่ลูกเขยถอยรถแล้วก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ
ก็ปรากฏว่าพุ่งชนพ่อตาพุ่งชนเหมือนกับพุ่งชนอะไรบางอย่าง
แล้วก็ถอยหลังอย่างรวดเร็วไปทางถนนหนีออกไปค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยนะคะมีกลุ่มคนวิ่งตามออกมา
พยายามจะขวางให้จอดแต่ว่าก็ไม่ทันนะคะรถไปแล้วนะคะ
แล้วบอกว่าลูกเขยขับรถทับพ่อตาจนบาดเจ็บ
แล้วผู้เป็นพ่อตาเนี่ยร้องเรียนบอกว่า
ลูกเขยรายนี้เนี่ยก็เป็นผู้มีอิทธิพลแล้วมีเว็บพนัน
อยากจะขับรถทับเขาเพราะว่าเกิดปัญหาขัดแย้งในครอบครัวนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ไปร้องผ่านทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ
นี่คือวันที่สามมิถุนายน
ทีมข่าวก็ไปที่ซอยจอมทองบูรณะที่จอมทองนะคะ
คุณลุงวุฒินะคะเป็นผู้เสียหายก็เปิดแผลให้ดูตามร่างกายนะคะหลายแห่งเลยนะคะ
สีข้างซีกซ้ายแล้วก็แผลที่ท่อนขาขวาแล้วก็เต็มแผ่นหลังเลยคุณผู้ชมค่ะ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนค่ำของวันที่หนึ่งมิถุนายน
ลูกสาวโทรมาแจ้งว่าถูกสามีคือในเฟรมเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ตัวเองก็เลยรีบเดินทางไปช่วยลูกสาวแต่ว่าไม่เจอ
จนกระทั่งวันที่สามเนี่ยลูกเขยกลับมาที่บ้านอีก
ตัวเองก็เลยคว้ามีดเดินไปที่รถเรียกลูกเขยให้ลงมาคุยกัน
โดยความตั้งใจเนี่ยก็คือจะขู่สั่งแค่ขู่สั่งสอน
แต่ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยกลับเร่งเครื่องรถแล้วพุ่งชนนะคะ
หลังจากนั้นก็ขยับรถเข้าออกคล้ายกับพยายามจะทับ
ตัวเขาเองเนี่ยต้องเกาะรถเพื่อไม่ให้ถูกรถทับ
แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถถอยหนีไปค่ะ

ผมก็ด้วยความที่ว่าเขาไม่มาเคลียร์หรือว่าไม่มาอะไรเลย
มาขอโทษเลยผมก็ได้ถือมีดออกไป
เพื่อที่ว่าอยากจะให้เขาลงมาคุย
แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าในรถเขาเนี่ยมีอาวุธอะไรมาหรือเปล่า
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านที่มีอิทธิพล
ทั้งสอนงสอนออะไรต่างนานาเนี่ยเขาดูแลได้หมด
เพราะเอิญประตูเนี่ยไม่ล็อกผมก็เลยกดออกมาเพื่อที่จะ ยึดตัวผมไว้
แต่เขาเห็นผมยึดตัวได้เนี่ยเขาถอยหลังด้วยความเร็ว
แล้วก็ผมมาล้มลงไปแล้วก็ ประตูเนี่ย ได้ล็อกอยู่ที่ตัวผม

คุณลุงวุฒิที่เป็นพ่อตาเนี่ยนะ คะยัง มีหลักฐานอย่างหนึ่งให้เรา ดูด้วยค่ะ ผมก็ไม่รู้แหละว่าทำอะไรผมก็ เอ่อด้วยความที่
เป็นหลักฐานการแชทผ่านแอปพลิเคชันหนึ่ง
ซึ่งคุณคุณลุงบอกว่าลูกเขยเนี่ยชักชวนคนอื่นๆกดเข้าลิงก์ไปเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็พูดคุยถึงอัตราค่าตอบแทนต่าง
โดยบอกว่านี่เป็นธุรกิจที่ลูกเขยทำอยู่แต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการ
เพราะว่าลูกเขยรู้จักกับเจ้าหน้าที่หลายนาย
ก็ทำให้เรื่องนี้ด้วยที่เกรงว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ครั้งหนึ่งมันเคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ก็คือแล้วครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่สองใช่
ครั้งที่สองในครั้งนี้แฟนมาทำกระทำที่ลูก ของพ่อก็คือน้องชาย
ซึ่งพ่อบอกแล้วว่าทำทำพ่อพ่อไม่เจ็บหรอก
แล้วเรื่องนั้นอะคือมันเป็นแบบเจ็ดแปดปีมาแล้วอะ
คือพ่อเขาไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่ได้เอาอะไรอยู่แล้ว
เขาก็ให้อภัยไปรอบหนึ่งแล้วเพราะเขาคิดว่าเขาสงสารละ
แต่คือรอบนี้ไปทำลูกเขาไงทั้งที่ลูกเขาว่าไม่ได้ผิดอะไร
คือจะบอกว่าไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่คือไม่ไม่ควรไปทับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่

ปีที่แล้วก็คือเหมือนเดิมค่ะกินเหล้าเมาทะเลาะกับเรา
นี่แหละค่ะลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนั่นแหละนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกเธอถูกทำร้ายร่างกายมาหลายปีแล้ว
มักจะเกิดตอนที่แฟนเนี่ยเมาเหล้าแล้วกลับมาบ้าน
ล่าสุดก็ทำร้ายทั้งเธอแล้วก็น้อง
พ่อรู้เข้าพ่อก็เลยไม่ยอมค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ